ที่เพชรชบุรีนะฮะที่ชะอำครับทุกผู้ชมครับ
เจ้าของร้านอาหารต้องเสียชีวิตเพราะว่าถูกยิง
นี่เป็นร้านขายอาหารอีสานนะครับอยู่ริมถนนคลองเทียน
สพชะอำมาตรวจสอบที่เกิดเหตุครับ
นายกิตติพบเทพศิริอายุห้าสิบสามปีเป็นเจ้าของร้าน

กระสุนปืนขนาดจุดสามแปดนะฮะกระสุนเข้ากลางหน้าอกสองนัด
ขาหนีบหนึ่งนัดข้อมือขวาหนึ่งนัด
แล้วที่กำแพงบ้านยังมีรอยกระสุนอยู่อีกหนึ่งรอย

ส่วนคนก่อเหตุเนี่ยชื่อนายนิมิตสายพินอายุสามสิบแปดปี
นายนิมิตนี่นะฮะผู้ก่อเหตุเป็นลูกชายเจ้าของร้านขายข้าวมันไก่
ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามร้านของผู้ตายที่เป็นร้านขายอาหารอีสาน
ตำรวจไปคุมตัวได้พร้อมกับปืนที่ใช้ก่อเหตุนะครับ
ยังมีปลอกกระสุนคาอยู่ในลูกโม่อีกห้าปลอกด้วยกัน แม่ของนายนิม
บอกว่า ตัวของเธอกับลูกชายเปิดร้านขายข้าวมันไก่ อยู่ข้างนะฮะขออภัยอยู่ข้างกับร้านของผู้ตายนะครับ
ที่เป็นร้านขายอาหารอีสานก่อนเกิดเหตุลูกชายก็คือนิมิตมีอาการเครียด
เพราะเมียเขาหนีออกจากบ้าน เขาก็เลยไปเสพยาบ้า
พอเสพยาบ้าแล้วก็หลอนยา ล่าสุดเนี่ย ลูกชายเนี่ยที่ก่อเหตุวันนี้เนี่ย
หลอนยาบ้า แล้วเข้าใจว่าเมียตัวเองเนี่ย หนีไปอยู่ที่ร้านขายอาหารอีสานของผู้ตาย
ก็เลยปีนเข้าไปที่ร้านเขาเพื่อจะไปเอาตัวภรรยากลับมา
พอนายกิติพบเห็นว่านายนิมิตกำลังปีนร้านเขาอยู่เขาก็วิ่งเข้าไป
เพื่อจะบอกว่าอย่าไปปีนนะเขาไม่ได้เอาเมียไม่ได้เอาใครมาอยู่ที่ร้านเขาทั้งนั้น
แต่นายนิมิตเนี่ยไม่ฟังนะฮะเอาปืนที่พกติดตัวมายิงใส่ไปห้านัดครับเขาเสียชีวิตคาที่เลยฮะ พอเขาวิ่งเข้าไปลูกชายนั่งอยู่ในส้วมถือปืนอยู่ ก็เลยตกใจ
ตามลูกมาไปด้วยหลอน ก็เลยยิงเขายิงเขา แล้วสาเหตุมันเกิดจากอะไรครับพอทราบไหมครับ ลูกชายเครียดเรื่องเมียหนี แล้วก็ ไม่ยอมให้ลูกเมียไป เขาก็เลยเครียดเครียด อ่า อ่าฮะ อืมแล้ว
ได้เห็นได้ข่าวว่าเมื่อคืนกระโดดข้ามมาบ้านหลังนี้ด้วยใช่ไหมคิดระแวงใช่ไหมครับ ระแวงว่าว่าเมียอยู่อยู่ห้องเขา กระโดดข้ามมาดูว่าเมียอยู่นี่ไหม เออพอเข้ามาแล้วไม่มีเมีย อืม อือฮึ
นี่ตำรวจคุมตัวได้แล้วนะครับทุกผู้ชมครับก็ที่ร้านของเขานั่นแหละนะฮะ
แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับเรื่องการเสพยาเสพติดด้วย
เรื่องการครอบครองปืนที่ผิดกฎหมายด้วย ยาบ้าอีกแล้ว แล้วเขาต้องมาตายอีกแล้ว ค่ะ อืม นะคะ